คุณผู้ชมคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูความสำคัญของชีวิตกันหน่อยอ่า
ชีวิตเนี่ยต่อให้เป็นชีวิตเล็กมันก็สำคัญนะ
เราเคยเจอคนเอาสัตว์แปลกไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์กันเยอะ
ตัวเงินตัวทองก็ดีอะไรก็ดีจิงจกก็ดีใช่ไหม
นี่ล่าสุดคุณแมลงสาบจ้ะทำไมคุณไม่ดูล่ะคะ
ทำไมคุณไม่ดูคะคุณสุภาษา คุณดู ดิฉันดู
นี่คือแมลงสาบที่เรารู้จักกันดีนะคะ เมื่อวานนี้หมอบอย นายสัตวแพทย์ธนูลิมปะพัฒนวณิชโพสต์ เฟซบุ๊ก เลยบอกว่า
เคสฉุกเฉินมีคนเดินเหยียบแมลงสาบนอนดิ้นอยู่ข้างถนนมีคนใจบุญเดินผ่านเข้ามาเห็นเข้า
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วน ตอน นี้อาการ ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ
ความเป็นความตายเลยนะ คุณเอา ดิฉันเคยเห็นเหตุฉุกเฉินแบบเนี้ย
เคสฉุกเฉินแบบนี้บ่อยนะข้างถนน คุณเหยียบเองหรือเปล่า
คุณเหยียบเองหรือเปล่าค่ะเปล่านี่ค่ะเขาบอกนี่เรื่องจริงนะ
ไม่ใช่เรื่องตลกค่ะเขาบอกว่าเออมันก็เป็นความมีเมตตาเวทนาที่มีต่อสัตว์โลกทุกชีวิตนะ
ชีวิตใครใครก็รักคุณหมอบอกอยากให้มีคนแบบนี้อยู่บนโลกเยอะ
เมื่อเช้าค่ะเราเลยส่งผู้สื่อข่าวไปที่โรงพยาบาลสัตว์สายใยรักที่ตำบลคลองมะเดือ
ในจังหวัดสมุทรสาครไปหาหมอบอยนี่แหละ
บอกหมอบอยเล่าให้ฟังหน่อยมันยังไงเหรอ
หมอบอยบอก ยี่สิบสี่ พฤษภาคมกลางดึกเลย
ผมอยู่เวรดึกมีหนุ่มวัยสามสิบปีอะ
เดินเข้ามาแล้วมือก็ถือแมลงสาปมาด้วย
ลักษณะคือขาแบบขาดูหักหักข้างหนึ่ง

ขี้ไหลอะคือเวลาเหยียบเนี่ยเหมือนไส้มันหรือว่าข้างในมันของเสียมันจะไหลออกมา
คือมันอยู่ในสภาพนั้นนะคะแล้วก็มายื่นบอกให้หมอรักษา
หมอบอยบอกเออคือมันก็แปลกดีนะ
ก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคนอยากรักษาชีวิตแมลงสาป
เพราะส่วนใหญ่ใครเห็นก็คือบี้ให้ตาย
หมอบอยก็บอกด้วยความที่เป็นจัญญบันแพทย์เนี่ยค่ะ

นึกผิดเหมือนกับกลัวบาปฮะ
ก็เลย อ่าเหมือนกับว่า ก็
จะหาวิธีทางช่วยเขานะครับ

ก็ดิ้นดิ้นดิ้นเขาก็เลยใช้มือ

มันก็ยังมันก็สามารถวิ่งได้อะไรได้นะ

มันเหมือนกับเราไปเหยียบมันก็วิ่ง
มันเป็นรูปกลมอย่างนั้นนะฮะโดยประมาณนะฮะ
แต่ก็ผมก็ทำอะไรได้ไม่มาก
เพราะว่าแมลงสาปผมไม่มีผมพูดตรงตรงไว้

เพราะว่าผมจะ หมาแมวเป็นหลักนะฮะ
ทุกทีรักษาแต่หมาแมวแต่ก็เอาก็รักษาตามอาการ
คุณมีบุญแค่ไหนแมลงสาปตัวนี้ได้เข้าไปอยู่ในตู้อบนะจ๊ะ

ถูกต้องนี่เข้าตู้อบออกซิเจนนะคะ
ก็ประคับประคองไปคุณหมอบอกจะฉีดยาเข้าเส้นให้ก็ไม่ได้
เพราะไม่รู้เส้นอยู่ตรงไหนจะแทงตรงไหนก็ไม่รู้

สิ่งมีชีวิตดึกดำบันที่อยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันนี้

ท้ายที่สุดคุณหมอบอยก็บอกไม่ได้คิดค่าบริการอะไร

ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตแบบไหน
จะเล็กจะใหญ่จะน่าขยะแขยง

แมลงสาปตัวนี้ฟื้นแล้วค่ะ
เดินตรงได้แล้วไม่เป๋ไปเป๋มาแล้วนะคะ
ก็เลยประสานให้หนุ่มวัยสามสิบปีคนนั้น

รับตัวเจ้าแมลงสาปตัวนี้กลับไป
ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็เอาไปปล่อยไว้จุดเดิมค่ะ

แต่ไม่ได้เอาเข้าไปเลี้ยงในบ้านนะจ๊ะ

คนกลัวคนเกลียดแมลงสาปหลังจากนี้
คงได้แต่วิ่งหนีค่ะห้ามทำร้ายเขาแล้วนะ

ถ้าเหยียบต้องพาไปหาหมอไหม